ผมจะพูดได้เมื่อผมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว

ต่างๆมามากมาย ผมก็ต้องหาทาง ที่จะพูดคุยกันคำนึงถึงความเหมาะสม
หาจุดที่ลงตัวให้ได้ โดยจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ว่านโยบายของที่พรรค
นอมาแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนทั้งสิ้น แต่ถ้า
บาลเป็นรัฐบาลที่มาจาก การเลือกตั้งจากสสต่างๆที่มาร่วมกันเป็นรัฐบาล ก็ต้องเป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศ ในการนำเอานโยบาย
จุบันด้วยนะครับดูทั้งแผนงานเดิมแผนงานใหม่ต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม
คิดว่าก็คงเรียบร้อย โดยเร็วนะครับ โหร้ายอะแจ๊ด
พี่มองมาสิ หลังหลังหลังเสร็จพิธีแล้วจะมี พรรคพรรคร่วมทั้งหมดจะมีโอกาสได้คุยกับท่านนายกบ้างไหม ไอที ยังไม่ทราบ
นึกว่าไม่มาแล้ว

ครับ

สวัสดีค่ะท่านรองนายกคะ
กิมจิแกงกะหรี่ไก่
เผ็ดไหมคะ

ก็สามารถสาวถึง

เอ้าเชียร์หนู โอเคค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ถ่ายแป๊บเดียวพอแล้วค่ะ เดี๋ยวไป move นะ อะโอเค move นะคะ พี่ต่อยแป๊บนึงพี่ต่อย

โอเค อ่าแป๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วไปเดี๋ยวหมดแล้วไป ได้ใครบ้าง ครบ
โอเค ไป มุกไป ตรงนี้บอกว่าไม่มีช่างภาพ
ข้างในเขาน่าจะถ่ายกันแล้วมั้ง ไปค่ะไปเชิญเชิญทุกคนรบกวน ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ